ถึงขั้นเสียตายกันเลยทีเดียว
กรณีนี้ค่ะมีเจ้าของสุนัขนะคะ
ได้โพสต์ภาพว่าสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้
ตัวเนี่ยถูกวางยา

หมามันยังชักดิ้นชักงออยู่เลยนะฮะ
เป็นคลิปนาทีที่คุณผู้ชม
คนที่รักสุนัขต้องทำใจหน่อยนะคะ
หมาสามตัวเนี่ยคุณผู้ชมกำลังนอนดิ้นทุรนทุรายต่อหน้าเจ้าของนะคะ
เขาก็โพสต์คลิปนี้แล้วก็แคปชั่นพิมพ์ข้อความนะคะ
บอกว่าคนใจร้ายฆ่าได้แม้กระทั่งวันพระวันออกพรรษาไม่เกรงกลัวบาปกรรม
โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางสาวอุสาดวงมณีอายุยี่สิบแปดปี
อยู่ที่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองอ่างทองนะคะ
ซึ่งเป็นหลานสาวของผู้โพสต์
เขาบอกว่าช่วงเช้ามืดวันที่สองตุลาคมนะคะ
สุนัขของน้าที่เลี้ยงไว้สามตัวอายุสักสองถึงสามปีถูกวางยาเบื่อนอน
หายใจรวยรินชักเกร็งน้ำลายฟูมปาก
ญาติญาติเนี่ยก็พยายามเอาไข่ขาวกรอกใส่ปากช่วยชีวิตมัน

ก็เพื่ออยากจะทำให้คนที่กระทำได้เห็นว่ากว่าสุนัขจะตาย

เห็นตอนหมานอนชักแบบพงาบพงาบทั้งสองตัวเลย

ก็ไม่คิดว่าคนจะฆ่าว่าคนจะวางยามันอย่างนี้
ก็ช่วยมาดูแลหน่อยเพราะว่าคนแบบเบื่อเบื่อเบื่อบ่อยเหลือเกิน
เพราะว่าหมามีกี่ตัวกี่ตัวก็โดนเบื่อหมด
ไม่เคยได้ตายเองโดนเบื่อหมดทุกตัว
บอกว่าสุนัขในหมู่บ้านนี้ถูกวางยาเบอร์อีกหลายตัว
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อย

ไม่รู้ว่าคนที่เกาะเหตุทำเพื่ออะไร